แต่ว่าความฮอตเนี่ยยังมีมาให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง

ทำให้นักแสดงที่สวมบทบาทนั้นเนี่ยโด่งดังกันหลาย
หลายคนเลยนะ เขาบอกว่าดังยันไก่ไอ้จ้อยอะ จริงจริงอันนี้คือเรื่องจริงนะคะคุณผู้ชม
รวมไปถึงนักแสดงสาวซูซี่สุศิราด้วยเหมือนกันนะคะที่ยอมรับแบบตรงว่า
ความนิยมจากละครทำให้ตอนนี้เนี่ยตัวเธอมีคิวงานถ่ายแบบ
ถ่ายรายการยาวไปจนถึงปลายปีเลยอะ คือมีคนติดต่องานเข้ามาหาเธอเยอะมากเลยช่วงนี้
เธอก็บอกว่าไม่ขอรับงานเซ็กซี่เพราะว่าช่วงนี้ต้องออกงานแต่งชุดไทยบ่อย
ยังไม่ได้ตัดสินใจจะหลดปากกาเซ็นสัญญากับวิกน้อยศรีนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาพูดคุย
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าตัวก็ยกให้ผู้จัดละครคนดัง
อย่างพี่หน่องอรุโนชาเป็นคนดูแลเกี่ยวกับงานละครให้เป็นแบบสัญญาใจค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะถาวรแล้วอะค่ะ
แต่ซี่ก็ทำแบบภารกิจแล้วก็ธุรกิจที่เชียงใหม่อยู่นะคะ
ไปกลับทุกอาทิตย์เลยตอนนี้

อันนี้ก็คือรับได้ทุกอย่างค่ะ
คิวตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วคะพี่ซูซี่ โอ้โห น่าจะสิ้นปีเลยอะค่ะ ก็มีช่องที่
คุยบ้างแล้วนะคะก็ยังไม่แน่ใจตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนกันคุยกันอยู่อะค่ะ
นี้เป็นช่องอื่นที่ไม่ ไม่ใช่ค่ะช่องสามช่องสาม
ตอนนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนใจถาวรเนอะ แต่ว่าหนูคงจะทำเป็นฟรีแลนซ์ต่อไปอะค่ะ
เป็นสัญญาคงคงไม่ได้ทำสัญญาอะไร คล้ายๆว่าเป็นสัญญาใจกับพี่หน่องมากกว่าค่ะคือ
ถ้าเรามีละครอะไรเนอะเราก็จะขออนุญาตพี่หน่องก่อน
ส่วนกระแสข่าวที่ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าตัวเคยลั่นผ่านสื่อเอาไว้

ซูซี่ก็ประกาศชัดว่าตอนนี้กลับมาทำงานในวงการบันเทิงแบบเต็มตัว
เรื่องแต่งงานตอนนี้ยังไม่รีบไม่ร้อนนะคะ
คือตอนนี้เรามั่นไว้ก่อน
แล้วเรายังแบบยังไม่จริงจังว่าเราจะต้องแต่งงานตอนไหนอะไร

ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะ
แต่ว่าคือถ้าจะแต่งยังไงหนูก็บอกพี่อยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัว
คล้ายกันเลยคือชิลมาก

ทำงานรับทรัพย์กันไปก่อนนะคะ

คือตอนนี้บอกเลยว่าซูซี่เนี่ยกลับมาทวงบันลังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนถามหานะว่าซูซี่หายไปไหน

กลับมาในครั้งนี้เปรี้ยงแล้วก็ปังมากกว่าเดิมนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วแล้วก็ลบภาพเซ็กซี่ไปได้เยอะเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนนี้เธอดูเป็นแบบหญิงที่หน้าฝรั่ง
แต่ใส่ชุดไทยได้สวยมากคนหนึ่งของเมืองไทย
โผล่เลยนะว่าเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยแล้วสวย